เพื่อนซีเพื่อนกันจนวันตายดิฉันพูดไม่ผิดเลย
เพื่อนกันจนวันตายจริงสำหรับพี่นีโน่และพี่โอวรุษนะคะ

แต่พี่นีโน่ยังคงทำหน้าที่เพื่อนจวบจนวาระสุดท้าย
และล่าสุดเมื่อวานนี้เพิ่งผ่านงานทำบุญครบรอบห้าสิบวัน

นีโน่ก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่ารู้สึกปลื้มใจที่เห็นประชาชนและแฟนคลับ
ยังคงรักและคิดถึงพี่โอ
มาร่วมกันทำบุญจนได้ยอดหลักแสนกันเลยทีเดียว
ซึ่งเงินส่วนนี้เนี่ยจะได้นำไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับพี่โอวรุษนั่นเองค่ะ
ตู้เซฟที่อยู่ข้างโรงเขานะครับโรงเย็นเขา
ก็ชาวบ้านมาก็มาเคารพศพหรืออะไรก็แล้วแต่ก็

เปิดมานี่เงินพลวดเทลงมาแบบตกใจ
ยอดเมื่อวานที่นับกัน หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าบาท
ที่ร่วมบริจาคกันเข้าไปสร้างสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลศูนย์มะเร็ง

ตั้งใจทำให้เขาแล้วก็เหมือนกับเขาได้ทำบุญร่วมกับเราด้วยทุกคนนะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยครับใครอยากร่วมทำบุญก็ได้ครับ
นี่แหละค่ะพี่นีโน่นี่แหละว่าถือว่าเป็นแรงแล้วก็เป็นกำลังสำคัญ
ในการช่วยเหลือครอบครัวของพี่โอวรุธในขณะนี้ด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยรวบรวมเงินบริจาคเขาเรียกว่ารวบรวมเงินทำบุญค่ะ
ให้กับครอบครัวของพี่โอเนี่ยเป็นล้านเลยนะคุณผู้ชม
แต่ว่าได้ส่งมอบให้กับครอบครัวของพี่โอไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นเงินอีกส่วนหนึ่งที่ใช้ในการทำบุญนะคะ
เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลก็ได้บุญกันไปอีกสำหรับแฟนคลับที่เดินทางไปร่วมงานในครั้งนี้
ถ้าใครจะช่วยเหลือต่อไปก็โอนสตางค์เข้ากับคุณให้กับบัญชีของคุณพ่อคุณโอรุตก็ได้